เขาบอกว่ามีขนมโบราณชื่อเด่นชื่อดัง

ข้าวเหนียวสองดังดังเดียวก็ดังแล้วนะ

ไปดูไปดูกันหน่อยมันเป็นยังไง

ไม่ใช่เสียงมอเตอร์ไซค์ปะโถ
แต่ที่เราเห็นควันกลุ่นดูกรอบนอกนุ่มในแบบนี้

เป็นขนมโบราณอาหารว่างพื้นบ้านของชาวสตูน

ตอนนี้เนี่ยนางสุดาสุมาลีชาวบ้านตะบนควนขัน
อำเภอเมืองจังหวัดสตูนเนี่ยก็สืบทอดวิธีการทำมาจาก

สำหรับวิธีการทำขนมข้าวเหนียวสองดังนั้นก็ไม่ยุ่งยากนะ
เริ่มต้นจากการนำข้าวเหนียวมาแช่น้ำก่อน
จากนั้นนำกะทินะครับตั้งไฟ
แล้วก็นำข้าวเหนียวมาใส่แล้วก็ผัดจนแห้ง
ข้าวเหนียวก็จะมีลักษณะใกล้สุก
แล้วก็นำมาห่อใบตองแล้วก็ย่างต่อ
อย่างที่เห็นพลิกไปพลิกมาสองด้านเลยนะ
ให้ข้าวเหนียวทั้งสองด้านมันกรอบ
กรอบเป็นดังคือแบบมันจะมีเกลียมไหม้นิดอะ
เขาจึงเรียกว่าข้าวเหนียวสองดัง
จริงมันก็มีที่มาที่ไปนะน้องใบตองนะเรื่องของสองดังเนี่ยนะ
ใช่คือเขาบอกว่าจริงแล้วข้าวดังเนี่ยนะ
ที่มาของเขาก็คือข้าวที่มันหุงติดก้นหม้อ
ที่มันเกลียมหน่อยเขาก็เรียกว่าข้าวดัง
แต่ว่าพอแบบนี้ก็เปลี่ยนวิธีการทำไง

คือข้าวดังมันดังอยู่ด้านเดียวใช่ไหม

คือข้าวก้นหม้อมันจะแห้งติดหม้อด้านเดียวนึกออกไหมใครหุงข้าวอะ
แต่ที่บอกว่าสองดังเนี่ยเพราะว่ามันดังสองด้าน
แบบเหมือนกลับกันมันเกรียมมันเกรียมสองด้าน

เขาเลยเรียกว่าสองดังนะครับคุณผู้ชมครับ
ความอร่อยความเด็ดเนี่ยแน่นอนมันอยู่ที่น้ำกะทิ
ที่มันซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อข้าวเหนียว
แล้วก็ปิ้งสองด้านแบบนี้มันมีความกรอบนอกนุ่มใน
ที่สำคัญราคาไม่แพงชิ้นละสิบบาทเท่านั้น
ขายอยู่ตรงไหนในจังหวัดสตูนล่ะเอาไปดูกันหน่อยนะครับ
เขาบอกว่าจะขายอยู่สามแห่ง
ในสองวันก็คือวันพุธแล้วก็วันเสาร์
ขายอยู่ที่หนึ่งก็คือตลาดนัดบ้านดุตำบลควนขัน
และตลาดประชารัฐวัฒนธรรมที่สวนสาธารณะ
ส่วนอีกที่หนึ่งก็ขายที่ตลาดวินเทจ
นั่นก็คืออีกวันหนึ่งที่จะไปขายสรุปแล้ว
ขายสามวันสามที่เลย
ลองชิมกันได้นะครับอยู่ที่จังหวัดสตูนจ้ะ
จังหวัดสตูนเนี่ยนะมีอาหารแปลกขนมแปลกของกินแปลกเยอะมากเลยนะ
คือเรานำเสนอกันบ่อยมากแล้วว่ามันเป็นอะไรที่
เราสองคนเองก็ยังไม่เคยทานไม่รู้จักเหมือนกัน
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอะไรที่มันหาทานยากเนี่ย
เรามานำเสนออยู่แล้วในรายการตลอดข่าวเช้านี้แล้วที่